ที่จังหวัดชายนาฏเมื่อวานนี้นะคะที่เขื่อนเจ้าพระยาค่ะ
เกิดเหตุระทึกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะมีลักษณะอาการคลุ้มคลั่ง
ยืนอยู่ที่สรรเขื่อนเลยนะคะเตรียมจะฆ่าตัวตาย
คุณแม่ก็มาช่วยเกลี้ยกล่อมเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเกลี้ยกล่อม
แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยวางแผนกันค่ะ
เข้าไปชาร์จตัวไว้ได้นะคะสรุปตอนนี้ช่วยเหลือได้
แต่มีภาพวินาทีชีวิตให้คุณผู้ชมดูค่ะ
โอ้โหนี่เป็นวินาทีชีวิตจริงนะครับ
หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้ไปยืนที่สรรเขื่อนตรงกลางสะพาน
แล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแบบนี้เป็นชั่วโมงนะคุณนะ
คือคุณแม่ก็พยายามมาเกลี้ยกล่อม
คือตอนแรกเป็นเจ้าหน้าที่อยู่แล้วล่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ
พอเข้าไปถึงก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะสุดท้ายญาติญาติก็มาคุณแม่ก็มา
แต่ไม่สำเร็จนะคะเธอก็ยืนกรี๊ดกรี๊ดอยู่แบบนี้
แต่ว่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละค่ะ

เป็นวินาทีชีวิตซึ่งเกิดขึ้นที่บริเวณสรรเขื่อนเจ้าพระยา
ผู้หญิงคนนี้นะคะที่สวมเสื้อกันหนาวสีเทาเนี่ย
กำลังร้องตะโกนลักษณะมีความอัดอั้น

ลักษณะคล้ายกับการจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยวางแผนช่วยชีวิต
เอาไว้ได้ด้วยการชาร์จตัว
เหตุระทึกนี้ตำรวจสพสัพยาจังหวัดชายนาฏ
ตอนแรกเลยคือรับแจ้งเหตุมีหญิงสาว
ปีนรั้วขอบเขื่อนเจ้าพระยาเข้าไป
พยายามจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะคะ
ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณยี่สิบแปดปีค่ะ
อาการที่พบคลุ้มคลั่งเนื้อตัวสั่น
ตะโกนไล่ให้คนที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือออกไป

เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลนะคะ
ก็เลยตามแม่มาแม่ก็เข้ามาเกลี้ยกล่อมเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้ช่วงที่หญิงสาวคนนี้เผลอ
ชาร์จตัวจากด้านหลังเนี่ยนะคะจากภาพที่คุณผู้ชมเห็น
คือเจ้าหน้าที่สังเกตว่าผู้หญิงคนนี้คือไม่หันกลับมาเลย

ผู้หญิงคนนี้ยังร้องกรี๊ดแล้วก็ให้แม่ออกไป
โดยไม่หันกลับมาเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจนี่แหละ
หันกลับมาก็เลยใช้จังหวะนี้เข้าชาร์จตัว
ค่ะพอช่วยเหลือได้สำเร็จนะคะช่วงนี้ที่เป็นช่วงชุนละมุน
ผู้หญิงคนนี้ยังดิ้นนะดิ้นและส่งเสียงร้องต่อไป
จนเป็นลมหมดสติเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นายทรงศักดิ์รื่นสอนเจ้าหน้าที่กู้ชีพของเทศบาลตำบลบางหลวง
เป็นผู้ที่เข้าไปชาร์จตัวคนนี้นะคะสวมเสื้อสีน้ำเงินคนนี้เนี่ยนะคะ
เปิดเผยว่าจากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้น

ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับคนในครอบครัว
การบุกเข้าชาร์จเนื่องจากคนนี้ไม่มีท่าทีตอบสนอง
คือไม่หันมามองเลยไม่รับฟังการเจรจาก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่กระโดดข้ามรั้วล็อกตัวจนมั่นใจกอดแน่นจากด้านหลัง
มั่นใจว่าไม่หลุดจากนั้นก็ถอยหลังมาชนรั้ว
แล้วดึงผู้หญิงคนนี้ข้ามรั้วกลับไปด้านหลัง
ในขณะที่มีเชือกรั้งตัวของเจ้าหน้าที่ไว้ด้วยนะฮะ
เพราะว่าคนข้างหลังก็พยายามที่จะคอยดึงเชือกไว้
หากเกิดอุบัติเหตุตกลงไปในเขื่อนเนี่ยนะครับ
หลังจากการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่คนนี้นะคะ
คุณทรงศักดิ์ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันที่หลังนะ
เพราะว่าหลังมันกระแทกกับรั้วอย่างแรงเลยนะคะ
แล้วก็ต้องบิดตัวผู้หญิงคนนี้ข้ามรั้วกลับไป

แต่เขาก็บอกว่าดีใจนะที่ช่วยผู้หญิงคนนี้ได้สำเร็จ
คือพี่เขาบอกว่าเป็นความภูมิใจที่สุดในชีวิตเลย
ในการที่ได้ช่วยเหลือคนกับเคสนี้นะครับ